แต่มาดูเหตุใหญ่เหตุแรกนี้ก่อนที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เพราะว่าเป็นเหตุที่รองพบตรต้องลงพื้นที่เอง

บัญชาการเองเลยในการที่จะเปิดเกมไล่ล่าไอ้แกรก
และท้ายที่สุดนะฮะปิดเกมด้วยอะไรครับ

เพราะว่าผู้ชายคนนี้ผู้ต้องหาบรายนี้โอ้โห
คดีใหญ่มาทั้งนั้นเลยนะฮะ
ฆ่าคนตายพยายามฆ่าค้ายาแล้วก็ปล้นทรัพย์ด้วยนะครับ

ตำรวจภูทรภาคแปดได้ปิดล้อมรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
เพื่อจับกลุ่มนายประดิษฐ์มุสิกสงฆ์
หรือว่าเจ้าของฉายาแกรกอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
มือปืนรับจ้างเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับอย่างที่ผมบอกไป
คดีใหญ่คดีหนักทั้งนั้นสิบห้าคดี
แล้วก็มีการปิดล้อมเพื่อจับกลุ่ม
นอกจากนายแกรกแล้วพวกอีกสี่คน

แต่คนร้ายใช้อาวุธสงครามในการยิงต่อสู้ตำรวจ

กระทั่งมีการปิดล้อมพื้นที่หลายจุดในหลายจังหวัด
แต่ว่านายแกรกหนีรอดมาได้ทุกครั้งครับ

โดยการนำของพลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์

ปิดล้อมพื้นที่หมู่หนึ่งที่ตำบลรามแก้ว
อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เพื่อทำการจับกลุ่มแกรกฝาละมี
ก่อนที่จะมีการยิงต่อสู้กันฮะ
โดยแกรกใช้ระเบิดคว่าง
พร้อมกับใช้อาวุธสงครามยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ

แต่สุดท้ายอย่างที่บอกไป
ปิดเกมไล่ล่าด้วยการวิสามันฆาตกรรม

หลังจากนั้นตำรวจสพเขาพังไกรเจ้าของพื้นที่

พร้อมกับกระสุนในรังเพลิงหลายนัดนะฮะ
แล้วก็ยังมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่อีกสองปลอก
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ

โดยมีพ่อแม่และก็ญาติเดินทางไปดูศพด้วยนะครับ
โดยพ่อของนายแกรกบอกว่าที่ผ่านมาลูกชายใช้ชีวิตแบบชาวบ้านชาวสวนยางทั่วไปก็ไม่นึกว่าจะมาพบจุดจบแบบนี้รู้สึกเสียใจนะฮะกับการตายของลูกชายนะครับ ขณะเดียวกันตำรวจ
ควบคุมตัวนางบูหลันหมัดหัดนะฮะ
ภรรยาของนายแกรกจากจุดเกิดเหตุ
มายังสพเขาพังไกร
เนื่องจากนางบูหลันเคยกระทำความผิด
ร่วมกับนายแกรกในบางคดีครับ
แล้วก็เป็นผู้ช่วยเหลือนายแกรกกับพวก

ที่ใช้ในการยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
มาเป็นของกลางทางคดีด้วยนะครับยึดไว้ทั้งหมดนะฮะ
สำหรับประวัติของนายแกรกหรือว่านายประดิษฐ์
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพัน

ตกเป็นผู้ต้องหารวม สิบห้า คดี
คดีฆ่าผู้อื่นห้าคดี
คดีพยายามฆ่าผู้อื่นอีกสามคดีนะครับ

แล้วก็พยายามฆ่าเจ้าพนักงานอีกหนึ่งคดี
แล้วก็มีอีกคดีหนึ่งก็คือร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดด้วยนะครับ
ล่าสุดนั้นถูกสพควนขนุนออกหมายจับ
ข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติด
แล้วก็มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
ท้ายที่สุดถูกวิสามันฆาตกรรมนะครับ